ช่วงนี้จะพาไปทำความรู้จักกับป้าดา
ป้าดาเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิตที่เขาเดินทางมาจากพิจิตร
มาหางานทำอยู่ในกรุงเทพนะคะ
ตอนนี้ป้าดามาขายส้มตำขายอาหารตามสั่ง
เพื่อที่จะหาเงินไปถ่ายบ้านที่จังหวัดพิจิตรคืน
เรื่องราวของป้าดาจะเป็นยังไงสู้ชีวิตขนาดไหนไปดูค่ะ

ไม่มีใครอดไปจนตายหรอกมันจะมีขึ้นมีลง
แต่พอเราสู้มันก็มีอะไรดีเข้ามาเอง
ด้าตั้งร้านขายตรงนี้ตลอดหรือเปล่า

แล้วก่อนหน้านั้นในขายที่ไหนบ้าง
มีขายอยู่ด้านหลังห่างจากตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตร
พอดีเขาหนึ่งมันกีดขวางรถวิ่งไปวิ่งมา
เขากลัวรถชนเลยเขาก็เลยขอร้องให้มาขายตรงนี้

แล้วอย่างตอนนี้นี่ป้าดาขายอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมีส้มตำเงินเริ่มไม่พอใช้
ก็เลยหาอะไรมาเสริมเป็นอาหารตามสั่ง
ก็เอาหมูมาโลนึงบ้างแล้วหมูกรอบบ้างเล็กน้อย

วุ้นวันนี้ขายไม่ดีพรุ่งนี้ก็จะขายดี

แล้วก็น้ำไฟก็ประมาณ พันห้า พันหกร้อย

หม้อเสียพอดีป้าก็เลยไม่ซื้ออะไรเลย

ก็เลยเหลือเดือนละพันสี่พันสามค่าน้ำ

แล้วอาศัยกันยังไงบ้างครับ

ป้าดาเป็นคนจังหวัดอะไรยังไงบ้างฮะ
ตำบลเขาทรายอำเภอทัพพอจังหวัดพิจิตร

เย็บผ้าบ้างเป็นแม่บ้านบ้างอะไรทุกอย่าง

รอแค่ว่าตรงไหนที่มันได้ตังค์เยอะอยากไปขายตรงนั้น

คือต้องการได้เงินไปถ่ายบ้านที่พิจิตรด้วย

แล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตป้าดานี่เกิดจาก
ไทรอยด์เป็นพิษนี้เวลาป้าไม่กินยา
มันจะหายใจไม่ออกประมาณเจ็ดวันมันแน่นตรงนี้
อยู่ในลำคอเหมือนมันโดนบีบเอาไว้
ท้อป้ายังเคยจะฆ่าตัวตายเลย

ก็เคยจะฆ่าตัวตายจะกินยานอนหลับอะ
เคยอยู่ครั้งนึงแต่ว่าคิดได้คายออกมาเต็มปากเลย

แต่ว่ามันคิดถึงถ้าเราตายไปลูกจะอยู่ไง

อยากได้บ้านมากแล้วรู้เนี่ยจุดอ่อนของป้าแล้ว
ป้าอยากได้บ้านทำยังไงก็ไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้
ต้องจ่ายเป็นก้อนอะหกหมื่นอะ
เราจะมีความสุขขนาดไหน โอ้โหป้าไม่กลัวอะไรอีกแล้ว

มันมีกำลังใจไงลูกมันเป็นจุดอ่อนของป้าบ้าน
อยากให้ป้าดาให้กำลังใจคนที่เขาสู้ชีวิตเหมือนเรา
อยากจะบอกให้เขาสู้อย่าท้อ

แต่พอเราสู้มันก็มีอะไรดีๆเข้ามาเอง เป็นกำลังใจให้กับป้าดานะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปอุดหนุนป้าดานะป้าดาขายส้มตำกับอาหารตามสั่งอยู่ที่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญเจ็ดแยกแปดถนนห้วยขวางกรุงเทพนี่แหละค่ะบอกเลยทีมงานของเราบอกว่าส้มตำของป้าดา